เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมาก

มีคนร้ายก่อเหตุยิง

ยิงเข้าไปในมหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิ

แล้วก็มีคนเจ็บสองคนนะคะ
แต่อยากให้คุณผู้ชมไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ขับไปล่อให้กับกลุ่มนักศึกษาที่อยู่ในโรงอาหารวิ่งออกไป
จะเห็นว่ามีนักศึกษาชายสักประมาณสิบคนนั่งอยู่เห็นไหมคะ

นี่เริ่มวิ่งออกไปแล้ววิ่งกรูออกไปจากโรงอาหาร
นี่คือภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะ

ที่บริเวณป้อมรอปภหน้ามหาวิทยาลัยภาพนี้ค่ะ

แต่ไม่เปิดกระจกคุยกับรอปภนะคะ

แล้วก็เหมือนกับจะวนเข้าไปที่โรงอาหาร

เดี๋ยวค่อยไล่เรียงดูกันไป

อันนี้เป็นภาพจากป้อมรอปภหน้ามหาวิทยาลัย

แล้วก็จะมีกลุ่มนักศึกษาผู้ชายวิ่งตามออกมา
แต่รถก็ขับออกไปตามท้องถนนนะคะ

เหมือนกับขับไปล่อให้นักศึกษากลุ่มนี้วิ่งออกมาค่ะ
แต่กลุ่มนี้เหมือนกับมีปืนยิงด้วยหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ายังไงเนี่ย
ไม่แน่ใจเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดู

จะได้รู้ว่าตกลงแล้วคนยิงเนี่ยคือใคร

ทำท่าเหมือนกับ มี อาวุธอะไรด้วยหรือเปล่า ใช่ ค่ะ
แต่ที่แน่เนี่ยคือมีนักศึกษาถูกยิงเจ็บสองคน
ใช่ค่ะกล้องมุมเดียวกัน
จะเห็นรถฟอร์จูเนอร์สีดำครับ
ขับเข้ามารับคนเจ็บ
นี่นะคะจะบันทึกภาพกลุ่มที่ช่วยพยุงคนเจ็บ
ขึ้นรถฟอร์จูเนอร์สีดำ ครับ
นี่ค่ะแล้วก็เหมือนกับเอาคนเจ็บไปโรงพยาบาลอะ
นี่นะคะช่วยกันพยุงอุ้มคนเจ็บขึ้นรถ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะประมาณสักหกโมงครึ่ง
ภาพจากกล้องวงจรปิดมุมถนนด้านหน้ามหาวิทยาลัยที่เกิดเหตุครับ
แต่ประเด็นตรงนี้นี่คุณผู้ชมดูรถจักรยานยนต์
ที่ลูกศรเราชี้เป็นผู้ต้องสงสัยสีเหลืองนะคะ
เป็นผู้ชายมากันสองคน
ประเด็นคือรถจักรยานยนต์คันนี้ตำรวจบอกว่า
เป็นผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุยิง
เป็นผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุยิง
ขับเข้าไปในมหาวิทยาลัยแล้ววนไปที่โรงอาหาร
ล่อให้นักศึกษาสิบกว่าคนวิ่งกันออกมา
แล้วประเด็นคือมันจะมีรถต้องสงสัยที่เป็นรถจักรยานยนต์

คือถ้าดูภาพไหนขอดูภาพตอนที่กลุ่มนักศึกษาวิ่งออกมาด้านหน้าฮะ

ใจแต่ทำท่า เหมือนมีคนกระโดด
ทำให้แบบขาแบบกระเพลกมาเลยนี่เห็นไหม

วิ่งตามออกมาที่ด้าน หน้าถนนตรงนี้
ค่ะเพราะว่าพยานที่เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลเอาไว้ในลักษณะแบบนั้น

เนี่ยจังหวะเนี่ยค่ะเห็นไหมจะมีรถจักรยานยนต์ตาม

คุณชมพู่สรรพัฒน์ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาแบบโอ้โห
หลายมุมเลย นะฮะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเลยนะฮะหก ค่ะ
โมงกว่านะ ใช่ค่ะก็ดูเวลาตามภาพในกล้องวงจรปิด
โมงครึ่งหกโมงสี่สิบประมาณนี้มันก็ไล่เวลาไป
เออเขามาเรียนกันแต่เช้าเลยเนาะหรือมาทำอะไรยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะ
ตอนนี้ฮะพื้นที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
เป็นในโรงอาหารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลสุวรรณภูมิ
อยู่ที่ย่านตลาดขวัญจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ถูกยิงบาดเจ็บ ตรงจุดที่เป็นป้อมรอปภประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยนะฮะ
คือจุดตรงนั้นยังมีรอยคราบเลือดเนี่ยติดอยู่ที่พื้นปูนเลยนะครับ
คนเจ็บสองคนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระ
นั่งเกล้านะครับ แล้วยังพบว่าประตูกระจกร้านค้าในโรงอาหารมีรอยกระสุนปืนเป็นรูด้วยที่เสาปืนก็มีรอยกระสุนเช่นกัน
เอานั่นแสดงว่าไม่ได้ยิงกันแค่ด้านหน้าสิ ในโรงอาหาร ใช่ไหม ใช่ค่ะ มีรอยกระสุนแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะมันก็เลยเกิดคำถามว่ามีลักษณะของการยิงสวนกันไปมาหรือเปล่า ค่ะ โอ้แล้วกระสุนเข้ามาถึงตรงนี้เลยเหรอเนี่ย
เราคุยกับแม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยนะครับ บอกว่าเมื่อช่วงเช้ากำลังจัดร้านอยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดก็หันไปดู
เห็นวัยรุ่นผู้ชายใส่เสื้อแขนยาวสีดำใส่กางเกงยีนปีนอยู่บนกระถางต้นไม้ริมรั้ว
แล้วมีเพื่อนจอดจักรยานยนต์รออยู่ ไม่รู้จะใช่คันนั้นหรือเปล่านะ หลังจากนั้น ก็พากันซ้อนท้ายขี่จักรยานยนต์ ค่ะ
หนีไปทางสะพานพระนั่งเกล้า ขณะที่นักศึกษาในมหาวิทยาลัยพากันวิ่งกรูออกมา
แล้วก็มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาอีก คนซ้อนท้ายนั่นแหละยิงปืนใส่กลุ่มนักศึกษา
ก่อนจะขี่หลบหนีไปทางเดียวกันก็คือสะพานพระนั่งเกล้า คือถ้าฟังจากแม่ค้านั่นหมายความว่าก่อนที่จะมีเหตุตรงนี้เนี่ย ค่ะ
มีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาสองคนคนหนึ่งลงจากรถไปปีนกระถางต้นไม้แล้วยิงใส่เข้าไปด้านใน
อืมที่ว่าด้านในโรงอาหารมีรูไง แล้วพอ ซี อาร์ วี สีขาวมา ขับวนมาที่โรงอาหารพวกนี้วิ่งตามออกมา ค่ะ
มีจักรยานยนต์อีกคันนึง คนซ้อนท้ายเป็นคนยิงใส่แล้วก็ขี่หนีไปทางเดียวกัน ค่ะ
ตอนยิงอะหนูเห็นตอนยิงแล้วค่ะตอนยิงอะหนูเห็นสองคนปีนขึ้นไปยิงบนนั้นนะคะสองคนสองคนแรกแล้วก็มีเด็กที่นี่ออกมามายืนข้างนอก มายืนข้างนอกเสร็จแล้วพอเด็กสองคนนั้นไปแล้วก็มีอีกคันหนึ่งมาแล้วก็สองคนเหมือนกัน
ก็ยิงใส่เข้าไปอีก ยิงค่ะยิงใส่น้องที่ตรงเนี้ยค่ะ ได้ยินหลายนัดไหมได้ยินเสียงดัง เมื่อเช้าเยอะนะคะใส่ใส่ใส่เสื้อแขนยาวสีดำค่ะใส่เหมือนเด็กนักเรียนนะคะแต่งแบบใส่หมวกกันน็อก ใช่ใช่ประมาณนั้นนะคะ ใช่ ใส่หมวกกันน็อกใส่กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็ขับตามกันไปสองคันเลย แม้จะมีคนเจ็บ
แค่สองคนนะฮะแต่ดูจากลักษณะพฤติการต่างเนี่ยถือว่าอุกอา

นี่คือสถาบันการศึกษานะคะ ใช่

เห็นเนี่ยคือยิงกันเนี่ย คงกะเอาตายเลยหรือเปล่า
คือไม่ได้ว่ายิงขู่แล้วมั้งคือโดยเฉพาะไอ้ชุดที่ยิงใส่เข้าโรงอาหารนะใช่ไหม
ด้านหน้านี่อีกนะครับป้าต้อยนะครับป้าต้อยนี่เป็นแม่ค้าขายอาหารในโรงอาหารของมหาวิทยาลัยเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลสุวรรณภูมิอยู่ที่นนทบุรีนี่ป้าต้อยป้าต้อยบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเตรียมทำอาหารอยู่
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด แล้วเห็นกลุ่มนักศึกษาที่นั่งกันอยู่ในโรงอาหารเนี่ยพากันวิ่งกรูออกไป
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัด ป้าบอกโอ้โหป้าไม่รู้หรอก ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนเสียงปืนมันดังไปหมดเลย ค่ะ
นักเรียนเนี่ยนั่งทานข้าวป้าอยู่นะพอเขาอยู่เขาเอาจานมาคืนคืนเขาก็ กลับแล้วป้าไปแล้ว
พอแต่มีไอ้ตรงตรงป้อมยามมีเสื้อดำเขาล้างองค์พิษณุอะไรอยู่มีนะ
มันก็มีร่องรอยกระสุนน่ะนะคะแต่ว่าบรรยากาศมันก็ยังนิ่งๆปกติอยู่มีรปภ.เฝ้าอยู่เกือบทุกจุดเลยในโรงอาหารของโรงเรียนนะคะก็มีรปภ.แบบนี้ยืนเฝ้าดูอยู่นะคะ
ทีนี้พอสังเกตร่องรอยรูกระสุนเนี่ยค่ะ
มันมีกระสุนถูกกระจกประตูร้านขายอาหารได้รับความเสียหาย
แล้วก็มีเสาปูนอีกจุดหนึ่งกำแพงปูนก็มีรูกระสุน
รั้วเหล็กก็มีรอยกระสุนนี่นะคะหลายจุดนะคะ นี่เป็นแบบนี้
นายนรงอายุสามสิบสามและเพื่อนรปภที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ไม่ยอมลดกระจกลงมันจะตรงกับภาพตามกล้องวงจรปิดจำได้ไหมคะ
มีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งที่รอปภไปยืนอยู่ข้างรถ
แล้วทีเนี้ยขับเข้าไปในมหาวิทยาลัยเลยนะคะ นี่ไงตรงกันภาพแบบนี้ที่รปภให้ข้อมูล ครับ
ลดกระจกลงด้วยแล้วขับเข้าไปเลยอะ

แลกบกแลกบัตรอะไรยังไงนี่เข้าไปเลย
ใช่แล้วเข้าไปปุ๊บไปวนโรงอาหารเลยนะคะวนโรงอาหารแล้วก็ขับหนีไป
ช่วงจังหวะที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยวิ่งออกมารอปภบอกว่าได้ยินเสียงปืนแล้วค่ะ ครับ
ได้ยินเสียงปืนดังสองนัด แล้วก็รีบพากันวิ่งไปหลบด้านหน้ารอปภ.
แต่รอปภบอกว่าไอ้จักรยานยนต์น่ะที่มีผู้ชายซ้อนสองกันมา
ดักรออยู่ที่ริมทางเท้าด้านหน้ามหาวิทยาลัยค่ะ
แล้วก็ใช้ปืนยิงเข้าไปในโรงอาหารยิงเข้าไปในมหาวิทยาลัย
คือกระสุนมันทะลุผ่านกำแพงอะ ครับแล้วเข้าไปที่โรงอาหารเลย
จากนั้นนะคะช่วงที่เกิดเหตุทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้
เหมือนกับเข้ามาสมทบ พอสมทบปุ๊บทีเนี้ยอันนี้รอปภให้ข้อมูลเองเลยนะ
ยิงกันทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ สองฝ่ายเลย
นี่ไงคะยิงสวนกันไปมาปะทะกันไปมาค่ะ โอ้โห
รอปภบอกว่ายิงใส่กันไปมาแบบดุเดือดมากค่ะ
ต้องติดต่อสอบถามก่อนใช่ไหมว่าเข้าไปทำอะไรอะไรอะไร
เขาก็ไม่ยอมลดกระจก แล้วเขาก็พุ่งเข้าไปเลยครับ พุ่งเข้าไปเลย
แล้วก็ไปวนวนตรงนู้นนะครับแล้วก็วนออกมา
พอวนออกมาปุ๊บแล้วก็ รถคันคันสีขาวคันนั้นนะครับ
ก็พ้นมหาลัยปุ๊บก็มีเสียงปืนดังขึ้นทันทีเลยครับ
เสียงปืนดังเครื่องนัดหนึ่งหลังจากนั้นพวกผมก็วิ่งหลบกันแล้วครับ
อันนี้ก็คือไม่เห็นนะครับผมเพราะว่าหลบกันอยู่ใช่ไหมแต่ได้ยินเสียงปืน
อ่าใช่ครับน่าจะเป็นสองฝั่งนะ เพราะว่าพวกผมก็หลบกัน
นี่ไงค่ะคือรอปภบอกว่าเขาไม่ยอมลดกระจกลง
ไม่ยอมเปิดกระจกพุ่งไปเลยอะรอปภบอกขวางเอาไว้ไม่ทัน
แล้วก็ไปวนที่โรงอาหารแล้วก็รีบขับออกมาแล้วมีรถจักรยานยนต์ไปดักอยู่ที่หน้า
มหาวิทยาลัยที่บริเวณริมทางเท้าแล้วก็ยิงใส่กันโต้กันไปมาแบบนี้
เราได้คุยกับกลุ่มนักศึกษาบางคนนะคะเขาบอกเลยว่ากลัวมาก
ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี่คือสถาบันการศึกษานะ
แล้วก่อเหตุแบบนี้มันเกินไปไหมอะ
นักศึกษาคนอื่นเขาบอกว่ากังวลเรื่องของความปลอดภัย
เพราะนักศึกษาคนอื่นเขาก็ยังต้องไปเรียน
เขาก็ยังต้องเดินทางไปกลับทุกวัน
เขาก็ยังต้องผ่านหน้ามหาวิทยาลัยแล้วหลังจากนี้มันจะยังไงอะ
ส่วนชนวนการก่อเหตุเนี่ยนะคะ
นักศึกษาส่วนใหญ่เขาให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า

ไม่น่าจะใช่เรื่องของสถาบันค่ะ
ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ถ้าเข้ามาแล้วแบบมีการยิงกันอย่างนี้มัน เหมือนแบบถ้าเดินทางออกก็ไม่สะดวกอะไรช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเลยเป็นออนไลน์ซะส่วนใหญ่ช่วงนี้โควิดก็เกินไปเพราะว่า มันที่มาเรียนนะเพราะมันไม่ใช่ที่มาตีกันอาจจะไปมีเรื่องกันวัยรุ่น
เพราะว่า แล้วก็ยกพวกกันมา คงอย่างนั้นนะ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาสักสี่โมงครึ่ง
มีตำรวจสายตรวจสิบกว่านายขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจ
จอดที่หน้ามหาวิทยาลัยที่เกิดเหตุนี่นะคะ
ไปคอยดูสังเกตการดูแลความเรียบร้อย
โดยเฉพาะจุดที่มีการยิงผ่านรั้วมหาวิทยาลัยเข้าไปในโรงอาหาร
ทางผู้กำกับสพมนนทบุรีบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอคนเจ็บสองรายไปแจ้งความ

เพราะว่ารอให้คนเจ็บเขารักษาตัวก่อนที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ทีนี้พอไปตรวจสอบการรักษาตัวเนี่ยค่ะ
คนเจ็บสองคนนี้ย้ายไปแล้ว
ไม่ได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแล้ว
ไม่แน่ใจว่าย้ายไปเผื่อความปลอดภัยหรืออะไรยังไงนะ
ทางผู้กำกับสพมนนทบุรีบอกว่า
ตรวจสอบอยู่ว่าเขาย้ายไปรักษาตัวที่ไหน

ผู้กำกับสพเมืองนนทบุรีบอกว่า
เขาคงจะกลัวว่าเขาก็มีความผิดด้วยหรือเปล่า
ทางฝั่งคนเจ็บก็คงมีอาวุธด้วย
ทางฝั่งคนเจ็บก็คงยิงต่อสู้ด้วย
ตัวเองก็เลยไม่แจ้งความแล้วก็ย้ายโรงพยาบาลในการรักษาตัว
ตำรวจก็ไล่ได้ใช่ไหม ต้องไปไล่ดูคนอื่นด้วยไงไม่ใช่รอแค่สอบปากคำคนเจ็บ
เนาะสอบปากคำคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะ
อีกฝั่งนึงมามายิงมาถูกไล่ยิงในมหาวิทยาลัยอะไรก็แล้วแต่
แต่ฝั่งนี้ก็มีปืนวิ่งออกไปไล่ยิงเขาเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ค่ะ
ทีนี้สาเหตุมันคืออะไรมันเป็นความขัดแย้งระหว่างสถาบัน
หรือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเหมือนที่นักศึกษาในมหาวิทยาลัยเขาบอก
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
แต่เหตุการณ์ทะเลาะกันเนี่ยตำรวจยอมรับเลยว่ามันบ่อยอะค่ะ
คือตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันนี้สองครั้งแล้วนี่ยังไม่พ้นเดือนมกราเลย
สองครั้งแล้ว ใช่ค่ะ สองครั้งแล้ว
โอ้แต่แต่นี่มันถึงขั้นเอาปืนมาไล่ยิงกันยังไงในหนังสงคราม
ยิงสวนกันไปมาหน้าสถาบันการศึกษามันโอ้โห
ถ้าคุณเห็นข่าวแล้วคิดว่าโอ้ไม่ใช่หรอกผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
ผมเข้าไปผมก็ไม่รู้ที่ไหนผมเข้ารถไปหาตำรวจสพเมืองนนทบุรีหน่อย
ค่ะแต่ประเด็นคืออย่างที่เราเล่าข่าวไปก็คือมีพยานเห็นไงคะ
มีพยานเห็นว่ารถแต่ละคันทำอะไรยังไงบ้าง
ที่สำคัญเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะฝั่งไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีปืนทั้งสองฝั่งเลย